ดูไปอุทาหรณ์พ่อแม่ที่พา ลูกเล็กนะครับ
ไปเที่ยวที่มันมีสระน้ำเนี่ยท่านต้องดูแลใกล้ชิดนะ

ค่ะ

ใจเย็นพี่เจ้าที่กำลังช่วยไม่
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น กลับมาลูกกลับมาลูกกลับมา
พ่อกับแม่เรียกให้ลูกกลับมาครับ

ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา
รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กจมน้ำอาการสาหัสในบ้านภูวิลล่าครับ
ซอยพระตำหนักสี่เมืองพัทยาชนบุรี
พอไปถึงนะครับพ่อแม่อุ้มร่างของเด็กชายอายุสักสองขวบได้
ออกมาขอความช่วยเหลืออยู่บริเวณทางเข้าบ้านภูวิลล่าที่เกิดเหตุ
กู้ภัยพยายามช่วยเหลือปั๊มหัวใจจะยื้อชีวิตน้องเอาไว้
พ่อกับแม่ของน้องก็ร้องไห้แทบขาดใจอยู่ไม่ห่าง
เจ้าหน้าที่นะครับก็นำตัวน้องส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนทีมแพทย์นะครับ
ช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ นะฮะ
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยที่ไม่สามารถจะยื้อชีวิตน้องเอาไว้ได้
จากการสอบถามทราบเพียงว่าพ่อของน้องเป็นช่างภาพ
วันนั้นก็พาภรรยาพาลูกมาถ่ายภาพนางแบบที่บ้านภูวิลล่า

คุณพ่อเล่าบอกว่าตอนนั้นพ่อทำงานอยู่แล้วก็เกิดเหตุดังกล่าวขึ้น
แต่ขอไม่เล่าเรื่องของรายละเอียดอย่างไรก็ตามนะครับ
นี่แหละฮะผู้ปกครองนะครับพาเด็กไปเที่ยวสถานที่มีสระว่ายน้ำ
ต้องดูแลใกล้ชิดคลาดสายตาไม่ได้ครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเรื่องของ